เอามาดูผลงานตำรวจสอบสวนกลางคุณผู้ชมคะโชว์ผลงานนะคะในการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุล่อลวง
เด็กชายสองคนอายุแค่สิบขวบกับหกขวบนะคะล่อลวงไปถ่ายคลิปโป๊แล้วก็ไปอัพลงในกลุ่มไลน์ลับซึ่ง
ตามรายงานเนี่ยบอกว่าในไลน์กลุ่มนี้นะคะมีสมาชิกเข้ามาดูกว่า สองร้อย คนค่ะ
ใช่ไหม ขอหน่อยได้ไหมให้มันครบสักสองสามคลิปก่อน สามคลิปนะครับ
ให้เงินเยอะไหม
ตำรวจเนี่ยไปได้คลิปเสียงนี้มานะคะซึ่งก็เป็นหลักฐานเลยค่ะ
เป็นคลิปที่ผู้ต้องหาคือนายสายฟ้าเนี่ยกำลังพูดคุยหลอกล่อ
เด็กเพื่อให้เด็กยอมถ่ายคลิปโป๊ะ
โดยเอาเงินของเล่นของขวัญมือถือ
หรือแม้แต่พวกไอเทมแพงในเกมออนไลน์ค่ะ
ล่อลวงเด็กให้เด็กยอมทำในสิ่งที่เขาต้องการ
แล้วในสายฟ้าเองเป็นผู้ต้องหา
ตามหมายจับที่ตำรวจสอบสวนกลางต้องการตัวนะคะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมค้าประเวณีเด็ก
เอาเด็กมาถ่ายคลิปโป๊ลงกลุ่มลายลับ
ซึ่งในไลน์กลุ่มนี้มีสมาชิกร่วมสองร้อยคน
แล้วจ่ายค่าสมาชิกสองร้อย สองร้อยเพื่อที่จะเข้ามาดูไลน์

คลิปล่าสุดในกลุ่มเนี่ยก็คือคลิปที่นายสายฟ้าเนี่ย

คือเด็กอายุสิบขวบคนหนึ่งแล้วก็หกขวบคนหนึ่งโอ้โห
นี่ค่ะจนในวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเจ็ดมกราคม
ตำรวจไปจับได้แบบขนังคาเขาเลยค่ะ
คือเขาได้เบาะแสมาว่าในสายฟ้าคนนี้
จะเอาเด็กผู้ชายมาค้าประเวณีให้ลูกค้า

ในอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ก็เลยนำไปสู่การวางแผนจับกลุ่มนะคะ
ก่อนจับกลุ่มในสายฟ้าขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วพาเด็กชายคนหนึ่งอายุสิบขวบซ้อนท้ายมาด้วย
พอตำรวจก็เฝ้าดูอยู่แล้ว
พอรับเงินจากลูกค้าที่มาซื้อปุ๊บ
ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มทันที
แล้วเนี่ยค่ะวันนี้ก็มีการแถลงข่าวนะคะ
ซึ่งนายสายฟ้าเนี่ยนะคะจะต้องโทษตามพรบค้ามนุษย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และคดีอาญาอื่นๆด้วยค่ะ